หิวแล้วนะคะมีเงินกี่บาทคะถ้าหิว

สาระเป๋ากับขนมขนมจีบก็ทานได้
บาท เดี๋ยวนี้สาระเป๋านี่กี่บาทแล้ว?

สุโขทัยทั้งสาระเป๋าแล้วก็ขนมจีบนะคะ

จริงเหรอที่อื่นเนี่ยเอาถูกสุดผมว่านะแปดบาท
ตามด้วย สิบห้า บาท ตามด้วย ยี่สิบ บาทซาลาเปา

เป็นร้านของนางสาวน้ำทิพย์หน้าขำนะคะ
ซึ่งจากภาพก็คือรวมกับญาตินะช่วยกันขาย
เตรียมวัตถุดิบทำสาระเป๋าแล้วก็ขนมจีบ

ไม่ใช่ลูกเล็ก ร้านสละเป๋าหน้าขำ
ชี้จุดกันหน่อยซอยสุสานจีนตำบลเมืองสวรรคโลก
อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
เจ้าของร้านเล่าให้ฟังว่าทำสาระเป๋าขนมจีบ
ขายมาแล้วหลายปีแต่ว่าสาระเป๋าที่ร้านแตกต่างกับที่อื่น
ก็คือจะปั้นขนาดเล็ก
อันนี้เราเห็นอาจจะเป็นภาพใหญ่ขอลองดูขอลองดูเออลูกใหญ่ขอลองดูภาพรวมหน่อยนะคะ

แต่ก็ถือว่าไม่เล็กมากไส้เส้ยก็ยังเยอะเห็นไหม
ลูกละบาทเท่านั้นมีไส้อะไรบ้าง
แล้วชวนหิวหมูสับถั่วดำใบเตยช็อกโกแลต
ส่วนรสชาติและความอร่อยเหมือนกับสาระเป๋าลูกใหญ่ๆที่ขายตามปกติทั่วไปเขายืนยันนะ

ใช่ค่ะแต่ละวันทำสาระเป๋าขายวันละ หนึ่งพันห้าร้อย ลูก
ส่วนขนมจีบ ชิ้นละหนึ่งบาททำ สองพัน ชิ้นต่อวัน

โอ้โหวันหนึ่งก็ สามสี่ พันนะ
ใช่ค่ะที่ขายนอกจากขายหน้าร้านแล้ว
ยังมีพ่อค้าแม่ค้ามารับสาระเป๋าและขนมจีบไปขายต่ออีกด้วย
ขายทั้งปลีกและส่งเลยช่วยกันทำไม่หวาดไม่ไหวเลยทั้งครอบครัวเลยค่ะ
เดี๋ยวคุณดูนะคุณดูภาพต่อไปนะเดี๋ยวเห็นสาระเป๋านะไม่ได้ไม่เล็กนะ
นี่ เล็กไหมล่ะไม่เล็ก

พอดีคำไส้เยอะ อร่อยถูก กิน อืมค่ะ

กินสักสิบห้าลูกยี่สิบลูกก็ยี่สิบบาท